ช่วงปลายปีก็ก็ต้องบอกว่าก็แย่อยู่แย่อยู่นะครับ

ช่วงข้ามแบบช่วงปีใหม่อะไรเงี้ยก็ไม่มีใครทำงานอยู่แล้ว ก็จะเป็นจังหวะที่ เอ่อสามารถจัดเวลาให้กับตัวเองได้

เป็นทริปที่เป็นทริปปล่อยวางแต่แฮชแท็กเป็นทริปปล่อยวางเนี่ยแหละ เพราะว่าก่อนที่ก่อนที่ไมเคิลจะจากไปเนี่ย เอ่อตอนที่ยังคุยกันได้อยู่
ก็บอกเขาบอกว่า ให้รีบหายเร็วๆรีบ

ไซค์ให้คันหนึ่งแล้วเราไปขี่ในภาคเหนือด้วยกัน อันนี้ครับก็เลยก็เลยถือว่าเป็น
เป็นทริปที่ได้พาได้พาไมเคิลเที่ยวด้วยแล้วก็ทำ
ไซค์เนี่ยมันจะดีตรงที่ว่า มันเป็นอะไร
ที่เรามันฝึกสมาธิให้กับตัวเอง เพราะว่าสมาธิมันอยู่กับการขับขี่ มากกว่าการขับรถ เพราะฉะนั้น อืม อืม
เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกีฬาหลายๆอย่างอย่างเช่นกีฬายิงปืนอะไรเงี้ย

การที่ใช้สมาธิอย่างเงี้ยมันจูนมันจูนให้สมาธิเนี่ยมัน

แล้วทีนี้เนี่ยพอนั่งคิดเนี่ย
มันก็จะโฟกัสเรื่องราว ที่เราอยากจะคิดเนี่ยได้นานเหมือนกัน
แล้วก็มานั่งชมวิวตรงธรรมชาติที่สวยงามมาก
แล้วก็นั่งคิดทบทวนหลายๆเรื่อง เอ่อ
จริงแล้วก็คือ ก็ต้องบอกว่าต้องต้องต้องบอกว่าคือ
ถ้าเกิดเหตุการณ์เนี่ยผม

หลายๆคนเนี่ยเข้ามา คอมเมนต์ทักทายหลังไมค์นะครับแล้วก็ทำให้ผมรู้ตัวว่าจริงๆแล้วมันมันเยอะมากเลยนะที่ เอ่อ ที่เป็นเคสแบบว่ามีมีมีสถานการณ์โควิดอะไรเงี้ยครับซึ่งเอ่อ
ก็มีหลายคนแนะนำเรื่องราวดีๆนะครับว่าทำแบบไหน เอ่อผมก็เข้าไปโพสต์จริงๆแล้วเพิ่งโพสต์ไปเมื่อเช้าเนี่ยครับ
แต่อย่างหนึ่งที่ผมก็ได้ เข้าใจอย่างชัดเจนคือคือชีวิตเนี่ย มันเป็นอะไรที่ มันตัดสินได้
อุปสรรค มันไม่ได้อุปสรรคนะครับซึ่งเราเนี่ยเจออุปสรรคที่เราจะจัดการกับมันยังไง สิ่งที่เรา
เจอเนินที่สูงเนี่ยเราจะเราจะแบบเหนื่อยท้อไม่ปีนขึ้นเนินเนี่ยเราก็จะอยู่ที่เดิม
ที่โลกภายนอกเนี่ย มันเดินหน้าตลอดเวลาเวลาไม่เคยรอใครใช่ไหม
เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำอะไรต่อได้ ก็คือเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยน เรียกว่าปีใหม่ก็คือเข้าใจชีวิตมากขึ้นใช่ไหมครับพี่ปีเตอร์ คือต้องบอกว่าประสบการณ์ชีวิตของผมเนี่ยผมก็เรียกว่าเยอะมากอยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมก็จริงๆแล้วก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันเป็นเรื่อง
ด้วยว่าช่วงช่วงที่เราเศร้าช่วงที่มันเกิดเรื่องแบบนี้เนี่ยเราจะ คือเราจะเศร้าเราจะร้องไห้
เนี่ยเต็มที่เลยเต็มที่เลยแต่ว่า เมื่อจบงานแล้วเนี่ย เมื่อจบงานแล้วเนี่ยเราควรจะเข้มแข็งและเดินหน้า แข็งแกร่ง
เพื่อคนที่ยังอยู่ จะไม่ใช่คน ที่จะทำใจง่ายๆ เอ่ อืม
มันก็เป็นเรื่องที่มันมันยากมากสำหรับผู้คนเดียว เรายิ่งช่วยกัน พย

คือ เอ่อนั่นแหละครับผมก็เลยคิด
ว่าโอเค คือเราคงไปแก้อะไรตรงนี้ไม่
เข้ามาเกิด เข้ามาเกิด พี่สาวพี่ชายอะไรเงี้ยครับ

จะกินเวลาไปเยอะ ก็ต้องเรียกว่าทั้งปีเนี่ยก็ไม่ได้หยุดเลยนะครับก็ทำงาน
ตลอดเลยเอ่ออย่างที่จะมีโอกาส

ไซค์นี่หลังจากจอดนิ่งมาประมาณ ห้าหก เดือนก็ได้
สังฆทานอะไรก็ว่าไปครับ

ให้หลายๆก็ยังเจอสิ่งที่สวยงาม การมากที่ยังไม่เคยรู้จักมาก่อน ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ อืม อืม ลูกๆมีให้ของขวัญอะไรไหมพี่เติ้ล เออ มาเป็นคอรัส
จะจบ ลูกเนี่ยครับต้องบอกว่าผมขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามปีประมาณสัก ประมาณสักหนึ่งสัป
ดาเนี่ยครับกลับมาเตรียมการ
หนึ่งวันกองถ่ายนะครับตั้งแต่กลับมานี่ยังไม่ได้ส่งลูกเลย
พี่ก็นัดไปแล้ว จะมาพูดคุย นะครับพิจารณาเนี่ย อืม
รอลุ้นของขวัญจากพวกเขาเนาะ ลุ้นอยู่
เออ อะ โอ เคขอบคุณครับ โอ เค